คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์หนึ่ง
มีหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์
ประกบรถจักรยานยนต์ของนักเรียนสาวสองคน
เขาก็อ้างว่าเขาเป็นตำรวจ

แต่ไม่ได้ตรวจค้นจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นตำรวจจริงด้วย
แล้วก็ไปลวนลาม ไปลวนลามเขา อ้าว
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจภูธรศรีราชาจับตัวคนร้ายได้แล้ว
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเก็บภาพไว้ได้ชัดเจน
รับสารภาพค่ะทำไปเพราะว่าเมาสุรานะคะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรศรีราชา
ควบคุมตัวนายประสานศรีหุ่นอายุ สี่สิบหก ปี

ผู้ต้องหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปี
จับกุมได้ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่หมู่
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเมื่อสักครู่นี้

บริเวณที่เกิดเหตุนะคะซึ่งก็คือด้านหน้า
ของโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่ง
บันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้ชัดเจน
นายประสานก็ต้องยอมรับล่ะค่ะ
ว่าตัวเองนั้นทำจริงก่อเหตุจริง
ซึ่งจริงแล้วมีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกรับจ้าง
วันเกิดเหตุเนี่ยดื่มสุราเข้าไปแล้วก็ดื่มไปเยอะเลย
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามทางเรื่อย
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเห็นเด็กสาวสองคน
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากโรงเรียนพอดี
ก็เลยขี่ตามไปประกบแล้วก็ก่อเหตุนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขณะที่นางสาวใบเตยนามสมมุตินะคะ
เพราะน้องยังอายุแค่๑๖เท่านั้นและนางสาวเหมียวอายุ๑๗
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าถูกผู้ชายคนนึงเนี่ยอ้างตัว
ว่าเป็นตำรวจภูทรศรีราชาเนี่ยค่ะคลิปคลิปนี้

อ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจขอตรวจหายาเสพติด
หลังจากนั้นก็ลวนลามทำอนาจารย์น้องทั้งสองคนนะคะ
หลังเกิดเหตุผู้ปกครองก็ได้แจ้งความ
ที่สภ.ศรีราชาตำรวจก็ติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุได้
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี

ความผิดฐานหน่วงเหนียวกักขังปลอมเป็นเจ้าพนักงาน
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ